ขั้นตอนสุดท้ายของการทำหนังใหญ่ คือการผูกไม้ตับหนังสำหรับจัดเชิด
ช่างจะต้องเหลาไม้ไผ่ให้ส่วนโคนมีขนาดที่โตกว่าส่วนปลาย
ซึ่งจะต้องเป็นขนาดที่พอเหมาะสำหรับการจัดเชิดอีกด้วย
โดยการผูกไม้ถ้าเป็นรูปหนังขนาดใหญ่จะใช้ไม้วางประกบหนัง
ผูกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของผืนหนัง
เป็นการผูกไม้ตับหนังแบบโบราณที่เรียกว่า มัดแบบกระจาด
และช่างจะต้องระวังไม่ให้ไม้ไปคาดทับบริเวณส่วนหน้า
เพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนและเกิดความสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน